ที่โดนลูกทั้งสี่ทำนะฮะ

นะฮะ อยู่นั่นยาบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กับค้อนเดี๋ยวนี่ฝ่ายยิงกับค้อน

เขาบอกว่าเป็นคลิปที่คุณแม่วัยชะลาแปดสิบเจ็ดปีแล้วนะ
ถูกลูกชายสามคนกับลูกสาวหนึ่งคนเนี่ย
ด่าทออารวาสคมคู่และจะเข้าไปทำร้ายร่างกายแม่นะฮะ
แล้วแม่ก็เลยเอาเรื่องนี้ออกมาแฉ
คิดดูสิแม่ตอนแรกมาอยู่บ้านหลังนี้ที่พังงา
ที่บ้านมีที่ดินนะฮะมีสวนยางมีอะไรต่างนานามรดก

ปรากฏแม่ต้องหนีตายจากพังงามาอยู่กับลูกสาวอีกสองคน
ที่นครศรีธรรมราชแม่บอกแบบนี้
ต้องตัดสินใจร้องทุกข์แฉชีวิตให้เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ
ลูกสี่คนรวมหัวกันไล่ออกจากบ้านหวังจะฮุบบ้านฮุบที่ดิน
จริงแล้วนะเคยทำพินัยกรรมด้วยลายมือเอาไว้แล้วว่า
วาระสุดท้ายของแม่ชีวิตสุดท้ายของแม่
แม่จะแบ่งที่ดินให้ลูกอยู่แล้ว

ตอนนี้ได้มีลูกสาวสองคน
ที่นครศรีธรรมราชคอยดูแล
พ่อแม่หนีออกมาแบบนี้นะครับ
คือตอนนี้นะฮะลูกสาวบอกว่าจะคอยดูแลแม่วัย แปดสิบเจ็ด ปีนี้
บอกว่าพี่น้องก็ตามมากดดันแม่ทุกวิถีทางเลย
ขู่ทั้งทำร้ายถึงขั้นบีบคอแม่ด้วย
แล้วก็บุกตัดกล้องวงจรปิดด้วยนะฮะ
แม่ได้รับความกระทบกระเทือนทางใจอย่างหนักเลย
น้ำตาไหลนอนไม่ได้ทุกคืนเลยคุณ

มีการร้องขอต่ออายการจังหวัดนครศรี
เพื่อเรียกฝ่ายลูกทั้งสี่คนมาไก่เกลี่ยแต่ก็ไม่มา
แม่ก็เลยต้องการจะเปิดเผยเรื่องนี้ให้สังคมรับรู้ว่าคุณแม่
แฉชีวิตตัวเองที่ถูกลูกกระทำแบบนี้นะครับ

ล่าสุดทราบว่าศาลได้ออกหมายนัดไต่สวนไปยังลูกทั้งสี่คนแล้ว
ปัจจุบันทั้งสี่คนยังอาศัยอยู่ที่เพชรบุรีหนึ่งคนนะครับ
คนนี้เขาบอกว่าเป็นแกนนำขับไล่แม่ด้วยนะ
และอาศัยอยู่กรทม๑คนและนนทบุรี๑คน
ส่วนพี่ชายคนโตก็อยู่บ้านหลังนั้นแหละที่แม่เคยอยู่นะ

แล้วก็ตรงนี้สวนยางพาราอะไรต่างจริงแม่จะแบ่งให้อยู่แล้ว
แต่ไม่ต้องรีบไล่แม่ก็ได้แม่บอกนะฮะ

อี พี หนึ่ง อี พี สอง และเดี๋ยวอาจจะมี อี พี อื่นๆด้วยนะ